เราจะมาดูกันที่เรื่องของโควิดสิบเก้ากันหน่อยนะครับ
มีความน่าเป็นห่วงในหลายกลุ่มหลายคลัสเตอร์
คลัสเตอร์หนึ่งที่ระบาดเยอะฝากฝั่งปริมณฑลคือสมุทรปราการ
ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเพราะมีคนเยอะมีโรงงานอุตสาหกรรมเยอะ

ล่าสุดผู้ชายคนหนึ่งปรากฏว่าไปนอนเสียชีวิตโดยที่ไม่ทราบสาเหตุภายในบ้านพักตัวเอง

นะฮะเอาแจ้งกู้ภัยไปแจ้งตำรวจไป
แต่เบื้องต้นก็ต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะ
ภาพที่เห็นเป็นตำรวจภูทรบางสาวทงสมุทรปราการพร้อมด้วยทีมกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญู
นำศพของนายสันติเจียนประจงอายุสี่สิบสี่ปี
ซึ่งเสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุในบ้านพักในซอยเทศบาลบางสาวทงสามเมื่อค่ำของเมื่อวาน
เขาเปลือยกายนอนคว่ำหน้าอยู่ที่พื้นของห้อง
ตามร่างกายไม่ได้มีบาดแผลไม่ได้มีร่องรอยการถูกทำร้ายหรือว่าการต่อสู้ใด
นะฮะคาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมง ด้านเพื่อนของผู้ตายชื่อว่านายอานนท์อายุสี่สิบปีเขาบอกว่า เขาก็แวะมาหาผู้ตายครับนะฮะ
นำของไปฝากพอเปิดประตูเข้าไปตกใจเอาทำไมนอนคว่ำหน้าตายไม่สวมเสื้อผ้าแบบนี้
ตกใจก็ต้องรีบโทรหาตำรวจโทรหากู้ภัยมาตรวจสอบก่อนนะ
ขณะที่เพื่อนบ้านก็บอกว่าผู้ตายเช่าบ้านหลังนี้ห้องนี้อยู่เพียงคนเดียว
ก่อนหน้านี้ก็เคยทำงานเป็นรปภแล้วก็ทำงานก่อสร้างแต่ว่าต้องออกจากงานเพราะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพ
จริงผู้ตายเขาเป็นไข้ก่อนก่อนที่จะมาเสียชีวิตแล้วก็มีอาการถ่ายเหลวอ่อนเพลียไม่มีแรง
เพื่อนบ้านเอ่ยเพื่อนเอ๋ยก็ช่วยกันหาข้าวหาปลาหาน้ำมาให้กินแต่ผู้ตายก็ไม่ดีขึ้น
ก็เลยแจ้งให้ทีมกู้ภัยเนี่ยนำตัวส่งโรงพยาบาลบางบ่อต่อมาก็เห็นว่ามีรถของมูลนิธิมาส่งผู้ตายที่บ้าน
แล้วก็เห็นผู้ตายเดินจากรถถือถุงยาเข้ามาในซอยค่อยเดินเข้าไปในห้องพักคนเดียว
หลังจากนั้นเสียชีวิต ทุกคนก็สงสัยว่าอ้าวก็เพิ่งไปโรงพยาบาลทำไมกลับมา
แล้วมาเสียชีวิตในบ้านในห้องตัวเองนะฮะเบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็มอบนะฮะให้กู้ภัยนำร่างของนายสันติเนี่ยไปชันสูตร
หรือไม่ถ้าใช่นะฮะกู้ภัยกลุ่มแรก
โรงพยาบาลบางบ่อที่รับเข้าไปรักษาในตอนแรกนั้น

เพราะว่าตอนแรกที่รักษาเนี่ยมีอาการเป็นไข้อ่อนเพลียถ่ายเหลว
กู้ภัยชุดแรกที่นำไปก็ไม่ได้ป้องกันตัวเองอย่างเต็มที่ว่า
เขาเป็นโควิดหรือเปล่าแล้วทีมแพทย์ที่รักษาเขาตอนแรกก็ต้องมาตรวจสอบนะ
ว่าไปสัมผัสกันมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวต้องรอผลว่าเขาเป็นโควิดหรือเปล่านะ
รอผลการชนสูตรศพก่อนนะครับ